ซึ่งการล่าโปเกมอนก็ได้กลายเป็นกระแสที่ลุกลามไปทั่วโลกแล้วนะครับ

ซึ่งหลายประเทศก็เพิ่งเล่นได้อย่างเป็นทางการ
ส่วนพิพิธภัณฑ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในกัมพูชา
ก็ต้องออกประกาศห้ามนักท่องเที่ยวเล่นเกมนี้

แต่ว่าญี่ปุ่นเลือกที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ด้วยการหวังให้การล่าโปเกมอน
ส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดที่เคยเผชิญภัยพิบัติ
และก็แผ่นดินไหวเมื่อ ห้า ปีก่อน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ที่นี่คือสวนสัตว์ไต้หวันที่วันนี้มีผู้เข้าชมมากไม่ต่างจากทุกวัน
เกือบทุกคนถือโทรศัพท์ไว้ในมือ
แต่พวกเขาไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพสัตว์ต่างเหมือนเคย

แม้ทุกคนจะดูสนุกสนานกับการล่าโปเกมอน
แต่ก็มีผู้เข้าชมสวนสัตว์บางคนไม่ค่อยชอบกับบรรยากาศแบบนี้เท่าไหร่นัก
เช่นเธอคนนี้ที่บอกว่าไม่ค่อยพอใจเมื่อเข้าสวนสัตว์มา
และเห็นทุกคนเล่นแต่โปเกมอนโก
แม้แต่ในโซนเพนกวินที่มีคนเข้าไปเล่นในนั้นอย่างสบายใจ
ภาพเช่นนี้เกิดขึ้นแม้กระทั่งในสี่แยกใจกลางกรุงไทเป
ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์บางคนห้ามใจไม่ไหว
ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาล่าโปเกมอนทุกครั้งที่ติดไฟแดง
โดยตำรวจบอกว่าตั้งแต่วันที่ หก สิงหาคม
ซึ่งเป็นวันที่โปเกมอนโกเปิดให้เล่นในไต้หวันอย่างเป็นทางการ
จนถึงวันที่ แปด สิงหาคม ช่วงเวลาเพียง สอง วัน
ตำรวจแจกใบสั่งไปแล้วกว่า หนึ่งพันสองร้อย ใบ
การเล่นโปเกมอนโกยังเห็นได้ตามสถานที่ท่องเที่ยว
และสวนสาธารณะในนครย่างกุ้งของพม่า
เพราะแม้ว่าผู้พัฒนาเกมจะยังไม่เปิดให้เล่นโปเกมอนโก

แต่คนพม่าที่ลองโหลดมาเล่นกลับพบว่า
สามารถจับโปเกมอนในย่างกุ้งได้ไม่ต่างจากในประเทศอื่น
ความกังวลถึงผลกระทบจากการเล่นโปเกมอนโก

เช่นในพิพิธภัณฑ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
กรุงพนมเป็นของกัมพูชา
อนุสรรำลึกความหดร้ายในช่วงเขมรแดง
ที่ทำให้มีชาวกัมพูชาเสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งล้านแปดแสน คน
ซึ่งแม้จะไม่มีผู้นิยมเข้าไปเล่นภายในพิพิธภัณฑ์
แต่ล่าสุดผู้อำนวยการของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ก็ประกาศห้ามเล่นโปเกมอนโกแล้ว
โดยระบุว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม
ซึ่งหลายคนก็เห็นด้วยกับข้อห้ามนี้
คนขับรถตุ๊กชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่า
การตัดสินใจห้ามนักท่องเที่ยวเล่นโปเกมอนโกในพิพิธภัณฑ์นั้นถูกต้องแล้ว
เพราะที่แห่งนี้เป็นสถานที่แห่งความเศร้าโศก
ที่ทุกคนควรให้ความเคารพเหยื่อสังหารอย่างสงบ
ซึ่งก็น่าจะห้ามเล่นโปเกมอนโกในสถานที่อื่น
ที่มีลักษณะเดียวกันกับแบบนี้ด้วย
ก่อนหน้านี้ที่พิพิธภัณฑ์การสังหารหมู่ในสหรัฐ
เพิ่งออกมาประกาศเตือนผู้เยี่ยมชมว่า
การเล่นโปเกมอนโกในสถานที่ดังกล่าวเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
โดยที่ผ่านมาผู้พัฒนาเกมอย่างในแอนติก
เลือกที่จะปิดพื้นที่การเล่นที่มีลักษณะเป็นอนุสรณ์สถานไปแล้วหลายแห่งด้วย
ส่วนที่ญี่ปุ่นโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เคยประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวและซึนามิ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เช่นในอิวาเตะ มิยากิ ฟุกุชิมะ และคุมาโมโตะ
กลับหวังใช้โปเกมอนโกส่งเสริมการท่องเที่ยว
โดยจับมือกับผู้พัฒนาเกมในการเพิ่มโปเกสต๊อปและยิม
ในพื้นที่ที่ต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นพิเศษ จอมพลดาวสุโข